ครับ มวยคู่แรกเปิดหัวของเราวันนี้ครับ
ฝ่ายแดงยอดภูหลวงภูวะลงน้ำแข็ง
ชื่อไม้กิ่งปฐุม อายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดสระแก้ว
ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า
แพ้สิบเอ็ดเสมอสองครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเก่งกล้าลูกหนองยายเทียมที่จังหวัดจันทบุรีครับ
ชื่อสิริชัยอู่ทรัพย์อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสระบุรี
ชกมาแล้วสี่สิบแปดครั้งชนะสามสิบสามแพ้สิบห้า
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนยอดภูหลวงหัวโลงน้ำแข็งที่เวทีมวยราชดำเนินครับ อะมุมแดงก็มี ภูหลวงเกียรตินครชนนะครับอดีตนักมวยชื่อดังมาถอดมงคลให้ครับขณะที่ น้ำเงินเลยครับ ขณะที่แดงนี่มีผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์เจ้าผู้ถอดให้อ้าวติดตามบนเวที คู่แรกเปิดมา
นี่หัวหลงน้ำแข็งนี่โอ้โหไปแล้วไปแล้วทีเดียวเลยโอ้โหไม่ทันระวังนะ
แม่กาวซีเมนจราเข้เขียวยังไม่ทันตั้งตัวเลยยังไม่ทันนับเงินเลย
บาทแจกซะแล้วคู่แรกจบเลย
น่าจะเป็นการน็อกเร็วที่สุดนะครับในการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
แม่แฟนมวยยังไม่ทันเดินเข้าสนามเลยท่านผู้ชมไป ซะแล้ว ทีเดียวเลยเนี่ย โอ้นี่ พอเตะมาลูกนี้แฟนมวยฮือเลยนะ เอ
ขวาตายซ้ายตบสลบ สลบเลยเรียบร้อย

พอเจริญแพทย์ไปในยกที่หนึ่งนะครับ

อีกมุมหนึ่งปั้งเดียวเลยเรียบร้อย

เลย โรงเรียนไทยรัฐวิทยาอีกต่าง